น้ำท่วมน้ำท่วมบนถนนแบบนี้
ขับรถดูคนอื่นด้วย
อย่าขับไม่สนโลกแบบนี้สิพี่
โอ้โห เป็นไงดอม โอ้โหเลยอะ เออ

แล้วเนี่ยคือไปเลยสงสารเสื้อขาวอะ

ที่รถฝั่งคันที่มีกล้องค่ะ

แต่ทำไมเลนส์ฝั่งตรงข้ามคันดำคันนี้

ไม่มีเบาอะ ทำไมไม่เบาอะพี่ ค่ะ
เหตุเกิดขึ้นบนถนนหน้าวัดป่าตานอำเภอบ้านทีจังหวัดลำพูนฮะ
ส่วนชาวเน็ตที่เข้ามาดูคลิปก็แน่นอนครับวิพากษ์วิจารณ์
ถึงการขับรถของรถเก๋งสีดำ
เช่นขับแรงเกิน
ถ้าลื่นตกทางข้างหน้าจะทำอย่างไร
รถนะครับบ่อแม่นเรือหางยาวเนอร์ครับพี่น้อง
บางคนบอกว่าแจ้งความจับได้เลยนะใช่ฮะ
การขับรถไปเหยียบน้ำแล้วกระเซ็นใส่คนอื่นเนี่ย
มันมีความผิดตามพรบจราจรทางบกนะครับ ค่ะ
ฐานขับรถโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อน
หรือความปลอดภัยของผู้อื่นนะครับ
มีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับอันนั้นคือคนขับไม่ดี
ส่วนคนที่รักรถนะครับ
ผมมีคำเตือนมาเล่าให้ฟังอีกทีก็แล้วกัน
ขับรถลุยน้ำท่วมอย่างไรให้ปลอดภัย
ชะลอความเร็วก่อนถึงจุดที่คุณเห็นน้ำท่วม

ถ้าสมมุติว่าดูแล้วมันเลยทางเท้าขึ้นมาถึงขอบประตูรถหลีกเลี่ยงอย่าผ่านอย่าไป
ใช้ความเร็วต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้นะแล้วก็สม่ำเสมอ
แล้วก็อันดับที่สี่ลดความเร็วเมื่อขับสวนทางกับรถคันอื่นเพื่อลดแรงปะทะครับ อืม
รักษาระยะเบรกให้มากกว่าเดิม สองถึงสาม เท่า
เดิมรถคุณเนี่ยอยู่สักสองเมตรใช่ไหมคราวนี้คุณต้องเว้นสักสี่หรือหกเมตรแล้วนะครับ
เพราะอะไรเพราะว่าเบรกของท่านน้ำมันเข้า
พ้นจากจุดน้ำท่วมท่านต้องย้ำเบรกปั๊มเจอถนนว่างปั๊มปืดยาว
นะครับรีดน้ำออกหรือรถที่เป็นเกียร์ธรรมดาก็ต้อง ย้ำคลัชด้วย
ถึงที่หมายจอดรถสักครู่นะฮะไล่น้ำที่ตกค้างในถ้อยเสียนะครับ
อย่าดับเครื่องทันทีและสุดท้าย ถ้าเครื่องยนต์ดับอย่าสตาร์ทรถใหม่นะฮะ
ให้หารถลากนะครับให้พ้นจากระดับน้ำท่วมสูงไปก่อน
อันนี้ผมเอามาฝากนะ ค่ะ